ครับขณะที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดพิธีกราบลาบรรพชา
คณะผู้แทนเด็กและเยาวชน แปดสิบเก้า คนเข้าพบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เพื่อกราบลาบรรพชาในกิจกรรมพมบวชเพื่อพ่อหลวงนะครับ
ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพจริยธรรมและคุณธรรมให้กับเด็กและเยาวชน
ทั้งนี้มีเด็กและเยาวชนจากสภาเด็กและเยาวชนในพื้นที่สี่ภูมิภาค
และสถานรองรับเด็กทั่วประเทศขอเข้ารับการบรรพชาครั้งนี้ สี่ร้อยแปดสิบเก้า รูป
พลตรวจเอกอดุลกล่าวว่าโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อให้เด็กและเยาวชนนั้น
ได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะสร้างองค์ความรู้ด้านจริยธรรมและคุณธรรม
พร้อมน้อมรำลึกและแสดงความจงรักภักดีรวมไปถึงอุทิศ
เป็นการบวชเพื่อที่ถวายเป็นพระกุศลนะครับให้
ให้เด็กนะครับได้ เรียกว่า
อุทิศส่วนกุศลนะครับถวายพระองค์ท่านนะครับ
สองก็เด็กก็จะได้ไปศึกษาเรื่องพระวินัยด้วยนะครับ
สำหรับการจัดพิธีบรรพชาเด็กและเยาวชนทั้งสี่ภาพ

บ้านพักเด็กและครอบครัวเป็นเจ้าภาพจัดพิธีบรรพชา
วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
แบ่งเป็นภาคเหนือนวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงจังหวัดน่านครับ
และภาคใต้ที่วัดควนสุบันจังหวัดสุราธานี

สถานรองรับเด็กเป็นเจ้าภาพจัดพิธีบรรพชา

ณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานครครับ